สารอาญาได้ออกหมายจับนายเมธีอมรวุฒิกุลดารานักแสดงนะคะในคดีที่หมิ่นประมาทประธานนปช.
แล้วก็ศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาอีกครั้งในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ค่ะ ศาลอาญาอ่านคำพิพากษาอุทธรณ์คดีที่นายจตุพรพรหมพันธ์
ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.
เป็นโจทยื่นฟ้องนายเมธีอมรวุฒิกุลดารานักแสดง และอดีตแนวร่วมนปชกับพวกรวม เจ็ด คน
จากกรณีที่นายเมธีกล่าวหาหมิ่นประมาทว่านายจตุพรโกงเงินบริจาคของกลุ่มนปชในการชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นเงิน หกสิบแปด ล้านบาท
แล้วก็มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้หญิงขณะอยู่บนชายหาด รวมถึงกล่าวหาว่าถูกนายจตุพรข่มขู่เอาชีวิตอีกด้วย
ซึ่งคดีนี้นะคะศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุกนายเมธี สอง ปี ปรับ หนึ่งแสน บาท แต่ว่าจำเลยได้ให้การเป็นประโยชน์แก่การพิจารณาคดี
จึงลดโทษให้ หนึ่ง ใน สาม เหลือจำคุก หนึ่ง ปี สี่ เดือน ปรับ หกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท และรอลงอาญา สอง ปี
ส่วนจำเลยร่วมอีกหกคนสารพิพากษายกฟ้องค่ะ
โดยเมื่อถึงเวลานัดนะคะจำเลยที่สองถึงเจ็ดได้เดินทางมาที่ศาลส่วนนายเมธีจำเลยที่หนึ่งไม่ได้เดินทางมามีเพียงทนายความที่มาแถลงต่อศาลว่าติดต่อจำเลยไม่ได้
ศาลจึงพิเคราะห์แล้วเห็นว่านายเมธีจำเลยที่หนึ่งได้รับมอบหมายได้รับ ได้รับหมายโดยชอบแล้วแต่ไม่เดินทางมาศาลและมีเจตนาหลบเลี่ยงไม่มาฟังคำพิพากษา
ศาลอุทธรณ์จึงให้ออกหมายจับนายเมธีจำเลยที่หนึ่งและนัดอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์อีกครั้งในวันที่ เก้า มิถุนายน เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ